เห็นคลิปแล้วก็ระทึกอยู่นะฮะ โอ้โหภาพนี้แชร์ในออนไลน์เยอะเลย
สามเณรนะวัดเนี่ยอยู่บนเขา อ่าตอนที่จะกลับขึ้นวัดเนี่ย ค่ะ
ญาติโยมเขาบอกอนิมนต์น้องเนรเนี่ยขึ้นรถหกล้อก็แล้วกัน

ถูกหวังว่าช่างในนี่อ่านิมล้อมโดยหมดดังค่ะ
มันน่าตกใจตรงที่สามเณรตกลงมาจากรถแล้วก็มีคนตกลงมาค่ะ
ใช่ฮะเอาดูตอนตอนแรกก่อนนะเนี่ย อ่ารูปนี้ รูปนี้ก็ เกือบโดนล้อ อุ้ย
ถ้าล้มไปนี่ก็โดนทับ อ่านั่นก็พยายามโหนตัวไว้นะฮะ ใช่พี่อุ๋ย
แต่จังหวะตรงนี้นะ ตอนที่ไปติด เนี่ย นี่นี่ไอ้จุกตรงเนี้ย
เนี่ย นิดเดียวอะ โอ้โหนี่บาดเปิดนี่ล่วงหมด สองรูปนะ
ห่างจากล้อรถนิดเดียวเลยอะ อื แล้วถ้าไม่ติดพุ่มไม้ตรงนี้เนี่ย
ลงไปไหนต่อก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ถ้าสามเณรสองรูปนี้นะ ค่ะ
เดี๋ยวเราตั้งตอนท้ายก่อนจะลงไปให้ดูหน่อย คือจะเห็นเสื้อแดงด้วยใช่ไหม
คนนู้นนี่กระโดดลงซ้ายมือคนนู้นไปแล้ว นี่ยังมีเสื้อแดงอยู่
ที่เป็นเจ้าหน้าที่วัดเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ หนึ่งสองบาทก็มาด้วย
แบบสามเณรเนี่ย มีอุ้ยนี่คน นี่ไงมันเฉียดไปแบบ
คือไม่ใช่ว่าเราลุ้นเองนะคุณเข็มมาสอน ญาติโยมเนี่ยโยมพ่อ ค่ะ
โยมแม่ของสมเนรเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดถูกทับขึ้นไปเนี่ยทำยังไง ใครรับผิดชอบ
ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปของกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับ
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะฮะ รถ หกล้อเล็กนะฮะ
สองแถวหกล้อเล็กเนี่ยนะฮะบรรทุกสมเนรมาเต็มคันรถนะครับ
นี่ฮะอันนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุนะฮะ คือสมณเณร สี่สิบห้าสิบรูป
อันนี้ตอนที่รถพยาบาลมาช่วยนะฮะ คือตอนที่นิมนต์สมเนรขึ้นเต็มคันรถเนี่ย
เพื่อจะกลับขึ้นวัดบนเขานู่นนะฮะ ปรากฏรถมันไหลลงมาจากทางขึ้นเขา
วัดภูเขาหลงตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
นี่จังหวัดตรงนี้ฮะ โอ้ยเอารถขึ้นมาไหม
แรงไม่ถึงฮะรถ ค่ะ เราอาจจะบรรทุกน้ำหนักเยอะเกินด้วยไงคะ
สามเณรหลายรูปมากนะคะบนรถอะ ค่ะ ห้าสิบรูปได้
นี่เบรกเอาไม่อยู่นะเหมือนกับเขายังเบรกแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่นะ
นี่ญาติโยมก็นี่ทำบุญอะไรกันเสร็จก็ยืนรอกันอยู่นี่เห็นไหม
วันนี้เราไปที่วัดภูเขาหลงนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่อำเภอเมืองสงขลานะฮะตะบนทุ่งหวังนะครับ
ทางขึ้นก็นี่แหละฮะ ทางขึ้นไปก็โค้งด้วยชันด้วยนะครับ
ส่วนตรงจุดเกิดเหตุก็ยังมีร่องรอยการลื่นถลายของรถหกล้ออยู่เลยนะฮะ
ลงไปข้างล่างนั้นเป็นสวนยางนะฮะลื่นถลายลงไปห้าสิบกว่าเมตร
มีเศษกระจกไฟท้ายรถแตกอยู่ที่พื้นข้างทางด้วยอ่า
มีพระที่อยู่ที่วัดนะฮะท่านบอกว่าคลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้
ทางพระอาจารย์เนี่ยก็ได้พาสมเนรห้าสิบรูป อ่า
จากโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่มาบวชนะฮะ
ลงไปบินทบาทข้างล่างตีนเขา ทีนี้พอบินทบาทเสร็จแล้วก็
ปกติทุกเช้าเนี่ยจะเดินกลับขึ้นเขากันเอง
แต่เมื่อวานเนี่ยเป็นวันลาศิกขาค่ะพ่อแม่ญาติโยมของน้องเนรเนี่ยมาเยอะ
ผู้ปกครองก็เลยแบบนิมนต์น้องเนรขึ้นรถหกล้อกันดีกว่า
เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนอีกมีพิธีลาศิกขาอะไรอีก
แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซึ่งโชคดีมาก ใช่
ไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ โอ้โหเนี่ย พ่อแม่เขาบอกว่า โอ้โหถ้าเกิด โอ้โห